เมื่อตอนช่วงประมาณสัก สิบเอ็ด โมงที่ผ่านมาครับ

ไฟไหม้ในครั้งนี้เกิดขึ้นที่บ้านพักคนงาน

ดูสภาพสิครับความรุนแรงของไฟ
ความเสียหายวอดวายประมาณสี่สิบห้องด้วยกันนะฮะ

แต่มีข้อมูลบอกว่ามีเด็กประมาณสี่คนครับ

กับพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยหรือเปล่า
หรือว่าอยู่ในห้องพักนะครับ

รับแจ้งว่ามีเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านพักคนงาน
บริเวณทางเข้าโลตัสสาขารังสิต
ในพื้นที่อำเภอธัญบุรีที่ปฐุมธานีครับ
เป็นแคมป์ที่พักคนงาน

ถูกไฟไหม้เสียหายอย่างหนัก
ชั้นสองยุบยวบลงมา

นายกเทศมนตรีนครรังสิตครับ

ว่ามีใครอยู่ใต้ซากปรักหักพังนี้หรือไม่

มีลักษณะคือปลูกติดกันยาวเลยฮะ

จากการสอบสวนเบื้องต้นนั้นพบว่า

คนงานออกไปทำงานกันทั้งหมด

ที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่นี้เนี่ย

หนีออกมาได้ทันหรือไม่
หรือพ่อแม่ผู้ปกครองพาเด็ก

ดังนั้นเดี๋ยวจะต้องเร่งรื้อดูโครงสร้าง

ว่ามีใครติดอยู่ใต้ซาก

รวมทั้งต้องเร่งหาสาเหตุของการเกิด

ในเบื้องต้นสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร

ทันทีที่มีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ

แล้วคือหลังคามันเหมือนเป็นโครงสร้างสังกษี